มาดูกรณีที่แม่อุ้มศพลูกน้อยวัยหกเดือนนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่
ชาวบ้านเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกชาวบ้านบอกไม่รู้เลยนะว่าเด็กคนนั้นเสียชีวิตแล้ว
พ่อแม่ไม่ปริปากพูดอะไรเลย
แต่พอไปดูอีกทีอ้าวเด็กเสียชีวิตแล้วนี่นะ
ใช่ค่ะคือดูมีรอยจ้ำในนั้นแล้วก็ปากเริ่มเขียวตัวเริ่มเขียว
แล้วแต่ว่าคือแม่กอดไม่ปล่อยเลย

ก็บอกว่าปล่อยตัวเด็กก่อนปล่อยตัวเด็กก่อนนะครับ
และแม่ก็บอกแบบนี้บอกว่าลูกถูกมดกัดจนเสียชีวิต
ฟังช่วงจังหวะที่แม่ร้องห่มร้องไห้อย่างเดียวเลยนะฮะ ฟั
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้าน
เกลี้ยกล่อมนางสาวเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบแปด ปี
ที่นั่งกอดศพของลูกสาววัยหกเดือนร้องห่มร้องไห้อยู่บริเวณหน้าร้านเสริมสวย
ภายในซอยลมโชยที่ตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับ
หลังจากนั้นเธอยอมปล่อยลูกที่เสียชีวิตแล้วให้กับตำรวจเพื่อให้ตำรวจนำส่งโรงพยาบาล
แล้วก็สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลสำนักขามนะครับก็นำแม่แล้วก็ลูกน้อยเนี่ย
ที่จริงก็เป็นศพแล้วนะที่เธอกอดไว้คือเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็ต้องนำขึ้นรถไปพร้อมกันเลยส่งโรงพยาบาลประดังเบซานะครับ
เพื่อตรวจสุขภาพจิตของคุณแม่ก่อนแล้วก็ตรวจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวของเธอวัยหกเดือน
จากการตรวจสอบร่างกายของเด็กพบว่าเด็กตัวเล็กมากเลย
บริเวณศีรษะมีตุ่มเม็ดเล็กแล้วก็มีเลือดซึมออกมา
ส่วนที่เปลือกตาทั้งสองข้างคือมีคราบเลือดลำตัวซีดเซียวนะครับ
ตำรวจคาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมงตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบ
ขณะที่ภายในห้องพักนะครับพบผ้าอ้อมเปื้อนเลือดหนึ่งผืน
อันนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญเลยที่ตำรวจบอกจะเชื่อแม่ได้ยังไงนะ
ที่แม่บอกว่าลูกถูกมดกัดจนเสียชีวิตแต่ทำไมถึงมีเลือดของลูกออกมาแบบนี้นะครับ
อ้อมตรงนี้มันวางอยู่บนที่นอนใกล้กันก็พบขวดนมวางอยู่
อกจากนี้ก็ยังพบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่กินเหลืออยู่ในกล่องโฟม
แล้วก็เต็มไปด้วยมดวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งตำรวจก็ถ่ายรูป
แล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ แม่ของเด็กบอกกับเพื่อนบ้านบอกว่า
เด็กเนี่ยลูกเนี่ยถูกมดกัดจนเสียชีวิตก็เลยอุ้มลูกลงมาให้เพื่อนบ้านช่วย
ส่วนเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเมื่อคืนเวลาประมาณตีสอง
คือจริงได้ยินเสียงเด็กร้องดังมากแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
เนื่องจากเด็กก็ร้องเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าเด็กยังเล็กอยู่เลย
แต่ไม่นานเสียงร้องมันก็เงียบหายไป ก่อนที่แม่ของเด็กจะเดินออกมาจาก
ห้องคนเดียวแล้วก็ถามหาสามีที่หายออกจากห้อง
ก่อนวันเกิดเหตุได้สองวัน แต่เพื่อนบ้านก็ไม่มีใครเห็นสามีของเธอนะฮะ
จากนั้นแม่ของเด็กก็เดินออกไปตามหาสามีตลอดทั้งคืนเลย
กระทั่งเพื่อนบ้านก็มารู้อีกทีนะครับว่าเด็กเสียชีวิต
เมื่อแม่ของเด็กอุ้มออกมาจากห้อง
ไม่มาเลยไม่ไม่เห็นเลยใช่ไหมตั้งแต่
มันมันไปได้สามวัน ไปได้

จากทางอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาป่าไม้

อาจารย์เดชาวิวัตวิทยานะครับ
อาจารย์ก็บอกว่าเป็นไปได้ยากที่มดละเอียด
ละเอียดพวกมดตัวเล็กมดที่ขึ้นตามอาหาร

จากมดประเภทนี้คือมันไม่มีพิษรุนแรง
เหมือนกับพวกมดคันไฟหรือว่ามดตะหน่อยนะครับ
ก็นอกจากว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้พิษแมลงอย่างรุนแรง

ตำรวจก็ตอนนี้ยังไม่เชื่อว่าเด็กจะถูกมดกัดจนเสียชีวิต
เนื่องจากมีริ้วรอยแล้วก็มีรอยบวมที่คิ้วทั้งสองข้างของหนูน้อย
แล้วก็ยังพบผ้าอ้อมเปื้อนเลือดอีกนะครับ
ก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ยืนยันการเสียชีวิต
แล้วก็สอบปากคำแม่ของเด็กกันอย่างต่อเนื่องนะครับ